เป็นเป็นแอปพลิเคชันที่ตอนนี้เนี่ย
เขาบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ไม่ว่าจะทั่ว อยู่ที่ไหนในโลก

คือจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่เรื่องการชุมนุม
เขาบอกว่าเวลาที่ไม่มีสัญญาณติดต่อไม่ได้ทางสังคมออนไลน์ใช้อันนี้
ไม่ต้องห่วงติดต่อได้แน่ประมาณอย่างนั้น
นี่นะครับหลังจากเพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกฟรียูธนะครับ

เราได้รับข่าวมาว่าทางรัฐบาลอาจกำลังขอให้ เฟซบุ๊ก ปิดเพจเยาวชนปลดแอก
หรือฟรียูสเนี่ยนะฮะแล้วก็แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ขอให้ทุกคนโปรดเข้าร่วมเทรกรรมนี้
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าเทเลแกรมเป็นแอปพลิเคชันหนึ่ง
มีต้นกำเนิดจากรัสเซียครับผู้ใช้งานเทเลแกรม
จะคล้ายกับการเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันแชท
โดยทั่วไปคือจะต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์
เพื่อรอโค้ดยืนยันตัวตนก่อนนะครับให้เปิดใช้บริการ
จุดเด่นของแอปพลิเคชันนี้มันมีดีหลายอย่างแบบนี้ครับ
แชทไม่ถูกลบเองโดยเซิร์ฟเวอร์
จะเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ
ไฟล์ที่ส่งในห้องกรุ๊ปสามารถส่งไฟล์ได้ใหญ่
แล้วก็ไฟล์เนี่ยจะยังคงอยู่นะครับ
แล้วก็โหลดได้เสมอหากในกรุ๊ปยังมีคนเก็บไฟล์ไว้อยู่แล้วนะครับ
ห้องหนึ่งกรุ๊ปสามารถมี member ได้ถึงสองแสนคนต่อกรุ๊ปครับ
ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับนะฮะ
โอ้โหนะฮะ ประสิทธิภาพมันค่อนข้างจะใช้ได้ทีเดียวสำหรับการสื่อสารในยุคนี้นะครับ ครับ
แต่สัญญาณอาจจะยังไม่ดีมากนักอันนี้คนที่ทีมข่าวที่ทดลองใช้บอกมา

เวลาคนใหม่เข้ามาในกรุ๊ปสามารถเลือกได้ว่าจะให้คนเห็นข้อความย้อนหลังหรือไม่
สะดวกมากครับเวลาคุยงานกันไม่ต้องเกริ่นใหม่หลายรอบ

ก็เป็นการชุมนุมในลักษณะของรูปแบบใหม่ที่ก็ต้องยอมรับว่าผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้เนี่ย
มีคนเยาวชนคนรุ่นใหม่อยู่เยอะด้วยนะฮะ

รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปจากยุคสมัยก่อนที่เราเจอการชุมนุมมาตลอดนะครับ